ขณะที่โต๊ะเล็กฟุตซอลทีมชาติไทยนะคะวันนี้ก็มีโปรแกรมลงสนาม
ในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศฟุตซอลอาเซียนคลับ
เช่นเดียวกันกับทีมชุดบอลชายทีมชาติไทย
ซึ่งโต๊ะเล็กนี่จะเจอกับอินโดนีเซียนะคะ
คู่สำคัญในรอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยแชมป์สิบสามสมัย
จะเจอกันกับเจ้าภาพอินโดนีเซียอดีตแชมป์หนึ่งสมัยค่ะ
เกมชนะรวดค่ะยิงไปทั้งหมด สามสิบห้า ประตูเสียเพียงลูกเดียวเท่านั้น
หลังจากพลาดท่าแพ้มาเลเซียค่ะ ซึ่งเจ้าภาพก็หวังนะคะว่าจะเอาชนะไทยให้ได้
โดยใช้ความได้เปรียบจากเสียงเชียร์และก็ผู้ตัดสิน
โดยในนัดนี้นะคะโต๊ะเล็กไทยก็จะขาดชัยวัดแจ่มกระจ่าง
ที่เป็นผู้เล่นคนสำคัญในเกมรับที่ติดโทษแบนค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามโปรปิสนะคะกุญสือของไทยก็ยังคงใช้ผู้เล่นห้าคนแรก
ผู้รักษาประตูนะคะคาทาวุฒิหารคำพาค่ะ
ตัวรับก็จะเป็นรณชัยจูวงศุกร์
ตัวข้างนะคะนาวินวัฒนาวงศวรรค์ผนึกกำลังกับวรสหวังสมาแอล
และหน้าเป้ามุธมัติอุสมันมูซาค่ะ
ซึ่งก็น่าจะสร้างความกดดันให้กับนักเตะไทยค่ะ
เกมที่ยากครับเพราะคนดูเยอะแล้วก็แบบทำให้ทีมเรากดดันได้ในระดับหนึ่งครับผม
แต่ก็เรามีเป้าหมายคือคว้าแชมป์ในรายการนี้ครับครับ
ก็อยากให้แฟนฟุตซอลชาวไทยนะครับทั้งที่อยู่ที่ประเทศหรือว่าอยู่ที่เมืองยอกยากาต้านี้
ก็อยากให้เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยชุดนี้ครับ
หลายคนเพิ่งอาจจะกลับมาติดนะครับ
แต่ฟอร์มโดยรวมพวกผมถือว่าก็คิดว่าทำงานกันได้ดี
อยากให้ให้กำลังใจพวกเราเยอะในทีมชุดนี้ครับ
ซึ่งเกมระหว่างไทยกับอินโดนีเซียนะคะจะเปลี่ยนมาแข่งขันเวลาบ่ายสองโมงนะคะ

ด้วยให้เหตุผลว่าเรื่องของเวลาถ่ายทอดสดที่เคยกำหนดไว้ล่วงหน้า
ซึ่งคู่ระหว่างมาเลเซียกับเวียดนามก็เลยจะต้องย้ายไปแข่งในเวลาห้าโมงเย็นแทน
นอกจากนี้ก็ยังมีการเตือนไปถึงแฟนฟุตซอลชาวไทยนะคะ
ว่าควรจะเข้าสนามก่อนเกมเริ่มสองชั่วโมงค่ะ
เพราะว่าเจ้าบ้านปิดสนามทันทีนะคะ
เมื่อแฟนบอลเข้าเต็มความจุ ห้าพัน คน
เพราะว่าที่ผ่านมาแฟนบอลก็เข้าเกินความจุมาโดยตลอดค่ะ

เจ้าภาพขายบัตรแทนการเข้าชมฟรีเหมือนนัดอื่น
แต่ล่าสุดขายหมดแล้วด้วยนะคะ
แล้วก็จะมีนักเรียนไทยหนึ่งร้อยคนในเมืองยอกยากาต้าไปเชียร์ที่สนามด้วยค่ะ
วันนี้แฟนกีฬาอย่าลืมส่งกำลังใจนะคะ
ให้นักกีฬาไทยทั้งฟุตซอลและฟุตบอลค่ะ